ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีตุลความรักคนโสดจะพบคนถูกใจในงานเลี้ยงสังสรรค์
ให้มองหาคนราศีเมษ ตุล กุม เมถุน ธนู สิงห์
คนมีคู่มีความสุขสมหวังมากขึ้นเรื่อย
ระวังเพื่อนใหม่ต่างเพศทำเสื่อมเสียชื่อเสียง
สุขภาพจะได้รับข่าวไม่ดีจากเพื่อนสนิทหรือญาติ
ต้องไปเยี่ยมคนป่วยที่โรงพยาบาล
ให้ระวังอุบัติภัยบาดเจ็บหรืออันตรายจากการทำงาน
เครื่องจักรของมีคมให้ระวังป่วยไข้จากการเดินทางไว้บ้าง
การเงินยังวุ่นอยู่มาก
ต้องใช้เงินส่วนตัวมาช่วยเปิดทางให้ทำงานสะดวกขึ้น
รายจ่ายมีมากกว่ารายรับไม่ควรค้ำประกันใครในระยะนี้
เอกสารการเงินศูนย์หายติดตามยาก
การงานจะได้รับช่วงต่องานจากบุคคลที่ทำไว้ไม่เรียบร้อยมาแก้ไข
ทำให้ล่าช้าเจ้านายตำหนิจากงานที่คนอื่นทำผิดพลาดไว้
เพื่อนร่วมงานให้ความร่วมมือน้อยลงทำงานลำบาก
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์